เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันของชุมชน
เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันของชาวสวนส้มห้วยต้นพึ่ง

ซึ่งไม่ใช้งบประมาณของภาครัฐเลยนะ

เพื่อใช้สัญจรไปมาอำนวยความสะดวกของตัวเองนั่นเอง
นายจิรชาติซื่อตระกูลประหลัดอาวุโสอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
เป็นประธานเปิดถนนโครงการพี่น้องชาวสวนส้มห้วยต้นพึ่ง

ที่สนับสนุนเครื่องจักรแล้วก็เครื่องมือหนัก
ให้กับชาวบ้านในการช่วยกันก่อสร้างถนนนั่นเอง
โดยถนนเป็นโครงการพี่น้องชาวสวนส้มห้วยต้นพึ่ง

ระยะทางเกือบสองกิโลเมตรด้วยกันเสริมเหล็ก
ระหว่างแยกบ่อดินแยกนามน
พื้นที่บ้านหมู่สี่แล้วก็หมู่ที่เจ็ดตำบลโป่งน้ำร้อนนะคะ
ต้องเล่าก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะช่วงฝนตกแบบนี้

ทำให้การจราจรเดินทางมันค่อนข้างยากลำบาก
ก็เลยมีการหารือกันค่ะว่าจะก่อสร้างถนน
ด้วยงบประมาณทั้งหมดนะคะ สองล้านเจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ
ความสะดวกในการใช้เส้นทางแก่พี่น้องชาวสวนเองแล้วก็
ที่สัญจรผ่านไปผ่านมาใช้รถใช้ถนนบริเวณนี้นะคะ
เพื่อความสะดวกค่ะในการขนส่งผลผลิตออกมาจำหน่ายภายนอกนะคะ

ร่วมแรงร่วมใจกันของคนในชุมชน
ตอนแรกเนี่ยวางเป้าหมายไว้เพียงแค่ระยะทางหนึ่งกิโลเมตรนะ